มาดูวงการผ้าเหลืองกันหน่อยงานเข้าอีกแล้วครับ
หลวงพี่กาโตะนะฮะก็มีคลิปเสียงอ้างว่าเป็นหลวงพี่รูปนี้
ไปคุยเชิงชู้สาวกับผู้หญิงคนนึงลักษณะไปขอมีเพศสัมพันธ์บนรถ
บอกว่าไม่ผิดหรอกเจตนาดีต่อกันแล้วก็มีแชทที่ชวนกันเปิดโรงแรมด้วยอะไรด้วยนะฮะ
แต่ล่าสุดหลวงพี่กาโตะเขาออกปฏิเสธแล้วว่าไม่ใช่ตัวท่านแต่ว่าฟังคลิปที่มีการแฉออกมาก่อนครับ ถามสองข้อ ครับ อันนี้คุยได้ใช่ไหม ครับ เออ จะถามว่า แล้วคืนนั้นที่มามีอะไรกับ ในรถอะ ทำไมถึงบอกว่าไม่บ อืม
มันอยู่ที่เจตนา อืม เจตนาอะไร ก็เจตนาเราดีกันนะ อะไรนะ เจตนา ค่อยคุยค่อยคุย อืม อ่าอันนี้ก็เป็นคลิปเสียงแรกๆรวมทั้งมีการเปิดเผยแชทต่างๆออกมาจากผู้หญิงท่านนี้
บอกว่าเป็นการพูดคุยกันระหว่างพระกาโตะพระนักเทศชื่อดังนะฮะจากภาคใต้คุยกับผู้หญิงคนนึง
อักษรย่อต่อเต่าลักษณะเชิงชู้สาวไปมีอะไรกันมาแล้วบนรถ
ก็มีการแชทไลน์นัดกันไปเปิดโรงแรมเพื่ออยู่ด้วยกันในวันวาเลนไทย
แล้วก็มีการแชทขอดูหน้าอกผู้หญิงด้วยนะครับโดยมีการพูดถึงเรื่องเงิน
นะฮะแล้วก็จะมีการขอเลิกติดต่อกันเนื่องจากฝ่ายหญิงเนี่ย
บร้าวจะมาหาที่วัดแล้วก็พยายามจะแสดงตัว
ก็ทำให้พระอึดอัดซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นสาเหตุ
ทำให้ฝ่ายหญิงออกมาแฉเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แล้วก็ปล่อยคลิปเสียงด้วยลักษณะคือ
ขอตัดขาดความสัมพันธ์กับฝ่ายหญิงแล้วก็จะไม่มีการช่วยเรื่องเงินอีก
ท้าทายให้ไปร้องหมอปลาเลยหรือจะบอกสื่อมวลชนก็ได้
ก็มีแชทออกมาเยอะขนาดนี้ครับ
พออ้างไปถึงหลวงพี่กาโตะนะฮะทีมข่าวลงพื้นที่ไปหาหลวงพี่กาโตะถึงตัวเลยครับ
ล่าสุดยังเป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ยืนยันโอ้ยคลิปเสียงเนี่ยไม่ใช่อัตมาหรอก
ยอมรับฟังเห็นฟังก็อุ้ยเหมือนเหมือนกันนะเหมือนเหมือนกันนะ
แต่คาดว่าน่าจะเป็นคนที่เขาไม่หวังดีต้องการจะกันแกล้งอัตมา ค่ะ
ส่วนหญิงสาวคนนี้จริงแล้วก็เคยมาทำบุญที่วัดเมื่อสามเดือนก่อนครั้งเดียว
แล้วก็ไม่เคยติดต่อกันไม่ได้รู้จักอะไรกันมากกว่านั้นเลย
รับเรื่องนี้กระทบกระเทือนจิตใจของอัตมาพอสมควร
ตัวฟังก็แอบตกใจเหมือนกัน เพราะเสียงมันมันมันมีความรู้สึกว่าคล้ายๆคลึงๆนะ แต่ด้วยความ เราบริสุทธิ์ใจเรามีความรู้สึกว่า เออมันเป็นการแต่งหรือเปล่าเสียงเนี่ยเป็นการตัดต่อหรือเปล่า หรือว่าใคร
พยายามทำอะไรหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่มีการยืนยันชัดเจน
ว่าเป็นเราอะเราก็มีความรู้สึกว่ามันก็มันก็ไม่ใช่อะ
เราเราก็รู้ตัวเราดีอะอ่าทีนี้สำหรับคนที่ทำ
เขาจะทำเจตนาไหนเราไม่รู้ เราก็ไม่รู้ เจตนาดีไม่ดี
หรือว่าอิจฉาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นี่บอกไม่ได้ จริงจริงอะ
คลิปนี้มันก็ว่อนโซเชียลนะมีหลายคนเข้าไปฟังบอกโอ๊ย
มันคล้ายจริงแต่ถ้าเกิดเป็นหลวงพี่กาโตะจริงมันต้อง
เหน่อหน่อย เพราะว่าจริงหลวงพี่กาโตะถือว่า
เป็นพระนักเทศชื่อดังที่ท่านเนี่ยจะมีคำคมเยอะ
คำคมแบบวัยรุ่นอะ ใช่ค่ะคือเวลาเทศแล้วแบบถูก
อกถูกใจมีคำคล้องจองคนเอาคลิปท่านเนี่ยไปลงใน
ติ๊กต๊อกก็เยอะ ใช่ ฉายานี้ได้มาเพราะแต่ก่อนเทศปุ๊บ
ก็ลงท้ายด้วยการโฆษณาน้ำดื่มอันนั้นแหละ ก็เลยคน ค่ะ
ก็เลยเรียกว่าพระกาโตะหลวงพี่กาโตะอะไรแบบนี้แหละนะเออ
ก็โด่งดังในติ๊กต๊อกในโซเชียลทีนี้เนี่ยเราไปถาม
ชาวบ้านกับพระลูกวัดก็ยืนยันโอ้เรื่องนี้ไม่เป็นความ
จริงหรอกพระกาโตะหลวงพี่กาโตะเนี่ยบริสุทธิ์อยู่แล้วที่
ผ่านมาก็ไม่ได้เคยเห็นมีพฤติกรรมพฤติการเรื่องของ
ชู้สาวอะไรมาก่อนเลยเชื่อว่าถูกกันแกล้งนะฮะแล้วก็
น่าจะเป็นการทำเป็นขบวนการหรือเปล่าทำลายชื่อเสียง
หรือเปล่าเป็นแผนการสกัดดามรุ่งหรือเปล่าก็วอนสังคมให้
ความเป็นธรรมกับพระกาโตะด้วยอันนี้พระลูกวัดก็บอกมา
ผู้หญิงเนี่ยนะฮะนะฮะก็มีภาพนี่ก็ไปทำบุญถ่ายคู่
กับหลวงพี่จริงแหละนะฮะย้อนแย้งกันนะฮะกับการที่
ปฏิเสธว่าไม่รู้จักกันหรือเปล่าแต่ว่าก็มีภาพลงมา
ศรีธรรมราชฝ่ายธรรมยุทธ์ระบุว่าตอนนี้เนี่ยจากเรื่อง
ที่เกิดขึ้นก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อว่าจริงเท็จอย่าง
ไรแต่ว่าเดี๋ยวตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อ
เท็จจริงก่อนหากเป็นความจริงนะฮะโอ้โหเรื่องนี้ถึง
ท่านกับปราชิกได้เหมือนกันต้องให้ทั้งสองฝ่ายทั้งผู้
ถูกกล่าวหาผู้เสียหายต้องชี้แจงทั้งสองฝ่ายต้อง
ชี้แจงต้องมีการตรวจสอบเพื่อความเป็นธรรมแต่ว่า
ล่าสุดเนี่ยเหมือนกับว่ามีฝ่ายผู้หญิงเองออกมาเคลื่อน
ไหวใช่ไหม คือเขาก็เหมือนกับชี้แจงผ่านสื่อนะเพราะ
ว่าเธอบอกว่าตัวเธอเนี่ยป่วยเป็นโรคไบโพล่าตั้ง
แต่ปีที่แล้วคุณช่วงปลายปีแล้วก็พยายามรักษาอาการ
เรื่อยมาเลยจนถึงตอนนี้เนี่ยเมษายนตอนนี้เธอใช้
ชีวิตได้ปกติแล้วแต่ที่ผ่านมาเนี่ยที่เธอทำลงไปเป็น
เพราะว่าอาการป่วยอารมณ์ที่ไม่ปกติอ้าว เธอยอมรับค่ะว่า อ้าว
เธอสร้างเรื่องมากุเรื่องมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแชทหรือ
เป็นคลิปเสียงแล้วเธอก็บอกว่าอยากกราบขอโทษ วงการ
พระพุทธศาสนาด้วยที่ทำให้แบบมันเกิดเรื่องเสื่อมเสียแบบนี้
ขึ้น เออแต่ทีนี้หลังจากนี้ค่ะก็ต้องไปตรวจสอบ
เพราะถ้าเกิดกรณีแบบนี้ก็ถือว่ามีความผิดถูกไหม?
ใช่ครับนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ด้วยเหมือนกัน และท่านพระท่านเองท่านก็เสื่อมเสียชื่อ ค่ะ